คุณผู้ชมฮะเราตามกันต่อสำหรับคดีนี้นะฮะ
คดีที่ว่าลูกชายลูกสะพ้ายกรอกยาพิษให้พ่อแม่
ใช่ค่ะ แล้วก็หวังจะฮุบสมบัติหกสิบห้าล้าน

เรื่องนี้ดูช่องเราจะได้ยินชื่อเฮียโต

จะคือเฮียหมู หรือไม่ก็จะมีเฮียเอ
แต่จะบอกก่อนนะทั้งหมดทั้งเฮียโตเฮียหมูเฮียเอ
คือคนเดียวกันค่ะคุณผู้ชมเราเรียกเฮียโตแล้วกัน
เพราะว่าตอนนี้นะเราได้ฟังฟังจากฝั่งเฮียโตมาก็เยอะ
แล้วล่าสุดเนี่ยเหมือนจะเพิ่งมีฝั่งของลูกสะพ้าย
ญาติของลูกสะพ้ายที่ออกมามาพูดมาให้ข้อมูล

รอฝั่งลูกชายลูกสะพ้ายที่เขากำลังจะเดินทางกลับไทย
จริงเขาบอกว่าลูกชายอยู่เมืองไทยอยู่แล้ว
ตำรวจบอกเปิดเผยมาแล้วก็ลูกสะพ้ายเดินทางกลับเมืองไทยแล้วตอนนี้

คดีนี้เป็นคดีที่ตำรวจบอกโอ้โหต้องอาศัยหลักนิติวิทยาศาสตร์
ในการตรวจสอบโดยเฉพาะสถานที่ที่เฮโตบอกว่า

ที่บอกว่าอะไรนะเอาน้ำเกลือมาหยดตรงตะแกงเหล็ก
เพื่อให้แบบตะแกงเหล็กมันกร่อนเดี๋ยวต้องไปดูว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่า
มันมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ไหม

ก็เอาหมายสารไปค้นแล้วก็เก็บหลักฐาน
ไปที่บ้านของพ่อและแม่ของฝั่งสะพ้าย

เพราะว่าเฮียโตบอกว่าตอนนั้นโดนขังอยู่ในบ้านหลังนี้นี่แหละ
แล้วก็มีการอะไรนะให้ยาสลบหมู
แล้วก็มีการแยกห้องขังกับทางเจ๊ติ๋มภรรยา

ทีนี้ตำรวจไปเก็บหลักฐานบางส่วนในห้องไปแล้ว

แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีบ้านอีกสองหลัง
คือบ้านของลูกชายแล้วก็ลูกสะพ้าย
อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ที่บ้านโพของฉะเชิงเซานี่แหละค่ะ
อันนี้เป็นจุดสุดท้ายที่เฮียโตอยู่
หลังจากนั้นเฮียโตก็หนีออกมาตามคำกล่าวอ้าง
จุดสุดท้ายเลยเนี่ยคือร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า
ที่ลูกชายแล้วก็ลูกสะพ้ายขายของอยู่
อันนี้อยู่ที่ตำบลเทพราชที่อำเภอบ้านโพของฉะเชิงเศร้า
คืออันนี้ไปตรวจสอบสารที่ทั้งหมดนะที่เฮียโตให้การไว้นะฮะ
ทั้งสามจุดเลยนะซึ่งทางผู้บังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดฉะเชิงเซาพลตำรวจตรีนเรวิทย์สุคลทวิทย์
ท่านบอกนะว่าหลักฐานต่างความเชื่อมโยงของคดีต่าง
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเก็บไปในวันนั้น
ตอนนี้ผลตรวจออกมาเนี่ยยังออกไม่ครบก็ต้องใช้เวลาละค่ะ
คือเรื่องนี้มันเป็นข่าวที่เราก็ตามกันมาต่อ
เนื่องสังคมก็ให้ความสนใจดังนั้นก็ต้องตรวจสอบในหลายมิติเหมือนกัน
แล้วอีกอย่างหนึ่งด้วยความที่เหตุการณ์คุณสืบสกุลตั้งแต่ปีอะไรนะหกสามใช่ไหม
ใช่ครับ หกสามหกสี่หกห้าหกหก
นี่มันผ่านมา สามสี่ ปีแล้ว
ดังนั้นการที่จะเก็บพวกหลักฐานที่มันเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
มันมีความสำคัญมากแล้วก็ต้องใช้เวลาในการที่จะกว่าที่ผลของหลักฐานมันออกมา

บ้านหลังที่ไปตรวจค้นเมื่อวันที่สิบสามกุมภาเนี่ยยืนยันได้แค่ว่าเฮียโตเนี่ยเคยอยู่ที่บ้านหลังนี้จริง
แต่จะอยู่บ้านหลังนี้แบบโดนกักขังโดนทรมานหรือเปล่าอันนี้แหละต้องรอหลักฐานมาประกอบนะคะ
ส่วนลูกสะพ้ายลูกสะพ้ายเนี่ยตำรวจบอกนะจากการตรวจสอบเนี่ยกลับมาไทยแล้ว
ส่วนลูกชายเนี่ยเขาอยู่เมืองไทยตลอดไม่ได้หนีออกไปไหนนะ
เห็นเขาบอกว่าลูกสะพ้ายเนี่ยคือมีแพลนไปจะไปทำบุญอยู่แล้วที่ต่างประเทศ
แล้วตอนนี้ก็กลับมาแล้วดังนั้นเดี๋ยวตำรวจค่ะกำลังตามตัวทั้งลูกชายลูกสะพ้ายของเฮียโต
มาชี้แจงมาให้ข้อมูลแล้วก็เลยถามตำรวจคะมีการสอบปากคำพยาน
ตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะสอบไปสิบปากแล้วใกล้ครบทั้งหมดแล้ว
เดี๋ยวจะเร่งสอบทั้งหมดให้ครบในวันนี้ด้วยค่ะ
นี่ความคืบหน้าล่าสุดนะเพราะเมื่อเช้าทีมข่าวเราก็ไปตามเนี่ยแล้วก็ได้ข้อมูลจากผู้การจังหวัดมานะฮะ
ต้องตามต่อเนื่องนะคุณนะห้ามพลาดเลยถ้าหยุดตามวันไหนนะมันจะหลุดเลย